คือต้องบอกตรงว่าเราหนูไม่ได้เกิดมาในครอบครัวที่เพียบพร้อม ค่ะ
ตั้งแต่จำความได้คือแม่ก็คือลำบากแม่เป็นแม่บ้านธรรมดาเลยค่ะ
แล้วพ่อก็คือ เอ่อเป็นวิศวะมาก่อน แต่พ่อไม่ได้จบสูงครับ
อย่างที่บอกเราขึ้นรถเมล์เราไม่ได้ มีรถยนต์ไม่ได้มีอะไรอย่างเงี้ย ค่ะ

ไม่ได้รอให้แบบ ไม่ไหวแล้ว คือบางทีมัน สายเกินไปเนี่ย
ถ้าเกิดว่าหนูไม่ได้ทำตรงนี้ หนูจะเอาเงินที่ไหนไปรักษาพ่อ
เราคงไม่ได้ดูแลเขาดีเท่านี้ อืมก็เลยก็เลยรู้สึกว่า คืองานในวงการนี้มันเหนื่อยนะ อืม
มันเล่นอย่างเราเล่นดราม่า
มันเล่นของความรู้สึกมันอารมณ์มันอะไรอย่างเงี้ยคือมันเหนื่อยแล้วบางทีมันก็ท้อ
แต่เราไม่เคยรู้สึกว่าเราอยากถอย เราแค่ก็เหนื่อยก็นอนดิ
ตื่นมามันก็หายเหนื่อยแล้วเราก็ทำงานต่อได้อะไรเงี้ย อืม
คือ สิบสี่ ปีที่ผ่านมา มันก็เป็นแค่ความรู้สึกพวกนี้แหละค่ะ ค่ะ
แล้วก็ครอบครัวก็ทำให้เรามีแรงสู้ต่อ
ไม่เขินอายเหรอครับเวลาเราพูดถึงว่าเราเป็น underdog มาก่อน
ไม่ได้มีแต้มต่อสังคมมาก่อนไม่ได้เป็นไฮโซมาก่อน
ไม่รู้สึกอายเหรอดาราบางคนอายนะ

แล้วมันภูมิใจด้วยนะว่าเรามีทุกวันนี้เพราะเพราะตัวเราเองอะ

แล้วเราทำให้พ่อให้แม่ให้พี่ได้
คือแบบโคตรภูมิใจเลยค่ะ เออ
คือคุณพ่อป่วยมาสักระยะหนึ่งแล้วแหละ
แต่ เขา เขามาเป็นหนักๆในเดือนสองเดือนก่อนที่จะเสียอะไรอย่างเงี้ยค่ะ อืม
เหมือนช่วงนั้นเราเราค่อนข้างที่จะจะต้อง
คือเรารู้อะแล้วเราก็ ไม่ได้ คาดหวัง ทำใจไว้ละ

แล้วก็เหมือนตอนนั้นมันเป็นช่วงที่แบบ

ก็เลยก็เลยผ่านมันมาได้ เพราะว่าถ้าเราอ่อนแอ
คือเราเป็นหัวหน้าครอบครัวแบบเสาหลักของครอบครัว ตั้งแต่คุณพ่อยังอยู่เพราะคุณพ่อแบบอายุเยอะแล้วก็เกษียณมานานแล้ว
ถ้าเราอ่อนแอ แม่กับพี่สาวจะจะเป็นยังไง มันไม่ได้ แล้วงานเราก็ต้องทำเราจะแบบเสียงานกองจะต้องมารอเรา อืม อืม อืม
ก็เหมือนเข้าไปอยู่ในที่ที่เขาเคยอยู่
บอกท่านว่าอะไรคะ จำได้ไหม?
ก็บอกเขาบอกบอกข้างหูตลอดว่าไม่ต้องห่วง
หนูโตแล้วหนูหนูโอเคหนูดูแล
เขาก็น่าจะเห็นว่าเราดูแลครอบครัวได้ อืม
ไม่ต้องห่วง ให้ ไปตามทางเลย ครับ
ถ้าเจอแสงพ่อไปเลยนะพ่อไม่ต้องห่วง

พอเขาเสียอย่างเงี้ยเราก็ได้พรีเซนเตอร์ได้
แล้วก็เราได้ขึ้นอยู่บนรถไฟฟ้า

เขาแบบชอบขึ้นรถไฟฟ้าไป hang out อะไรอย่างเงี้ย

เขาคงยืนถ่ายรูปหนู บนรถไฟฟ้า
ค่ะ อืม
โปรดติดตามตอนต่อไป